ไปดูเรื่องของลมแรง
คนที่อยู่ที่ไม่ใช่ภาคใต้เนี่ย
พูดลมแรงลมแรงลมแรงมาสามสี่วันแล้ว

นึกไม่ออกใช่ไหมว่าไอ้ลมแรงเนี่ยมันเป็นยังไง

นี่ครับคุณผู้ชมครับคือสภาพลมแรงและความเสียหายนะฮะ

เพราะตอนที่ลมแรงที่สุดจะไม่มีใครไปยืนริมทะเลได้
จะไม่มีใครไปยืนถ่ายคลิปแบบนี้ได้ครับ
ขนาดคนนี้ยังต้องเกาะอยู่ในตัวจะปลิวน่ะ

เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้เป็นเหตุการณ์ขณะที่ทั้งลมทั้งคลื่น
เข้าร้านอาหารพังเสียหาย

วันเดียวทะเลกวาดเรียบเป็นกองขยะหมดเลย
คลื่นกระชากทะเลโหดมากพ่อดื้อไม่ยอมฟัง
บอกว่าอย่าลงไปเพราะสุดท้ายลมก็พัดซุ้มจนปลิวไปหมด
ร้านอาหารเสียหายไปกว่าครึ่งหนึ่งทีเดียว
ชาวเน็ตมาเห็นคลิปนี้ ส่วนใหญ่ให้กำลังใจเจ้าของร้าน
บอกว่าซ่อมแซมร้านให้ทันช่วงปีใหม่นะ
แต่บางคนก็บอกว่าธรรมชาติเอาคืนเอาคืนยังไงอะคือมีคนวิจ
การรุกหาดสาธารณะ ทำให้ เจ้าของเรื่องนี้เจ้าของคลิปต้องออกมาชี้แจงครับบอกว่าที่ดินมีโฉนดนะแต่ทะเลน่ะมันกัดเซาะเข้ามานะครับซึ่งเจ้าของร้านยืนยันว่าสู้ต่อแน่รอให้คลื่นลมสงบ
แล้วเดี๋ยวจะเร่งซ่อมแซมร้านครับ
นี่เอาจริงนะนี่พอเราเห็นรายงานในพื้นที่ภาคใต้คุณผู้ชม
คือเราต้องเกาะติดหลายเรื่องเลย